ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวจากการโพสต์ลงในสังคมออนไลน์ของหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอเป็น พี อาร์ สาวของ ร้านเหล้า ร้านดื่มกินที่มีลูกค้ามาแล้วก็เธอก็จะได้เงินพิเศษจากค่าดริงก์ ค่าดริงก์ที่เวลามีแขกมาแล้วเขาก็จะสั่งเครื่องดื่มค่ะ อืม ให้อะ ดริงก์หนึ่งได้เงินกี่บาทก็ว่ากันไปเธอบอกว่า ค่ะ

เงินได้เท่าไหร่ แต่ดื่มเข้าไปขนาดนี้เนี่ยไม่ตายเหรอ นี่ฮะเรื่องนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเราก็ติดตามไปนะฮะจนทำให้รู้ว่าน้องเขาอยู่ที่ไหนยังไงค่ะ อืม
น้องคนนี้ชื่อน้องกิฟต์นะครับแต่เราได้คุยกับน้องหญิงเป็นเพื่อนของกิฟต์นะครับเธอบอกว่าเธออยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ตามภาพที่โพสต์เธอนี่แหละเป็นคนโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความลงโซเชียลเอง โดยบอกว่าเป็นปกติของที่ร้านที่ทำงานกันอยู่แล้วก็จะมีพนักงานคอย พี อาร์ ประชาสัมพันธ์หลายๆคนนะครับบางทีคนหนึ่งก็จะได้สักวันละร้อยสองร้อยดิ้งหรือว่าร้อยสองร้อยดื่มร้อยสองร้อยดื่มนะวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่มีลูกค้าประจำมาแล้ว
เขาอยากจะ แจกเงิน ไม่ได้เล่นกงเล่นเกมอะไรทั้งสิ้นอะ ลูกค้าคนนี้เขาเป็นลูกค้าประจำอยากจะแจกเงินนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยเคยมีลูกค้าประจำเนี่ยให้ถึงสองร้อยดื่มหรือสองร้อยดริงก์มาแล้ว แต่ที่เห็นเนี่ยคือน้องเขาได้ห้าร้อยยี่สิบดริงก์เนี่ยไค่ะ ม่ได้ดื่มจริงนะฮะวันนั้นน้องกิฟต์เนี่ยที่ได้เนี่ย มันมีดริงก์ทั้งน้ำเปล่าก็มีน้ำผล

หวังคนเราก็ต้องรักตัวเองอะมีหวังเป็นโรคตับตายไปซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกค้าที่ที่ให้เนี่ยเขาให้ทุกครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เด็กดื่มนะคะ ก็ไม่ได้ให้ดื่มทั้งหมดก็แล้วแต่ว่าน้องจะกินไหวสิบแก้วยี่สิบแก้วอะไรเงี้ยก็ตกใจไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสหนักขนาดนี้เราเอามาถ่ายรูปกันเฉยๆก็คือโปรโมทปกติมันเป็นแบบของการตลาดทุกร้านก็ต้องโปรโมทอยู่แล้วมันโปรโมทปกติ ไม่ได้ใส่เหล้า

ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจไอ้ดิ้งเดิงอะไรพวกนี้
เจอโปรดิวเซอร์เราชื่อเบ้นกะยะ

โอ้โหน้องมันอธิบายละเอียดยิบ

ริ้งก็คือเหล้าหนึ่งฝา

ถ้าเอาตามที่น้องกิฟต์โพสต์นะ

เท่ากับว่าเหล้าสิบเอ็ดขวด

ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับ
สำหรับคนดื่มเหล้าแบบเมาแล้วขับอย่างนี้นะ
จะวัดแอลกอฮอล์ได้สามสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ลักษณะคือจะรู้สึกคลึกคลื้นสนุกสนาน
แต่ถ้าแก้วหนึ่งใส่ไปสองฝาเนี่ย

จะวัดได้ไปถึงสามร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็มี

แต่จะง่วงงงซึมไปเรื่อยแล้ว
แต่ถ้ามากกว่าสองฝาต่อหนึ่งแก้วเนี่ยโอ้โหทีนี้แบบไม่มีลิมิตเลยอะ
ทีนี้วัดเกินสี่ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อาจจะสลบสไหลถึงขั้นเสียชีวิตได้

โปรดิวเซอร์บอกว่าแฟนไลน์มาด่าแล้วพี่อุ๋ย
แต่เบ้นกะยะบอกว่าเผลอผมจะตายไม่ใช่จากเหล้าฮะ
จากดิ้งที่น้องเอาไปเยอะเหลือเกินแล้วผมหมดเงินก่อน